เขามีการแชร์ภาพภาพหนึ่งนะฮะมีพิธีไหว้ครูที่สำนักสงฆ์สำนักหนึ่ง
สำนักครูนี่แหละคุณผู้ชมแล้วก็มีร่างทรงไปร่วมพิธี
จู่เขาเอากริดนะฮะเป็นมีดแหลมมากรีดที่ลิ้น

นับไปนับมาเขากรีดอยู่สิบห้าที สิบห้าทีแล้วก็ลุกขึ้นมา อืม
ก็เหมือนเมื่อกี้เลยที่คุณผู้ชมเห็น เออเต้นต่อ ลงมาเต้นต่อ
นะฮะก็เป็นคลิปภาพนะฮะจากเพจเฟซบุ๊คแม่ทัพลิงสามทับหนึ่งครับ
เป็นร่างทรงที่เป็นผู้ชายคนนี้แต่ว่าแต่งกายคล้ายกับร่างทรง
ลักษณะเหมือนมีองค์ประทับร่างนำกริดเนี่ยมากรีดที่ลิ้นจนเลือด
ไหลสิบห้าครั้งเมื่อกี้นับได้นะฮะแล้วก็เต้นไปร่วมกันกับดนตรีที่
บันเลงอยู่ในงานในพิธีสมโพธิในพื้นที่อำเภอพระประแดงสมุทรปราการครับ
ทีมข่าวลงไปพูดคุยกันกับคนในคลิปก็ชื่อว่าอาจารย์ทอยครับ
อาจารย์ทอยจตุมหารราชิกาอายุยี่สิบสามปีแล้วเป็น
อาจารย์ที่สำนักส่งในซอยสุขุมวิทหกสิบสี่ท่านนี้แหละครับ
คูวางอยู่เยอะแยะมากมายครับส่วนใหญ่ก็เป็นปู่ฤษีแล้วก็หุ่นรูปปั้นต่างด้วย
อาจารย์ทอยบอกว่าเป็นร่างทรงมาเจ็ดปีแล้วไอ้คลิปนั้นเป็นคลิปเก่าตั้งแต่ต้นปีที่แล้ว
ตอนนั้นถูกเชิญไปร่วมพิธีไหว้ครูกับอาจารย์ที่รู้จักนะครับแล้วถามว่าทำไมต้องกรีดลิ้น
อาจารย์บอกว่าเพราะว่ามีองค์พระแม่กาลีแล้วก็แม่ย่าโยคีมาประทับร่าง
แล้วก็เลยกรีดลิ้นเป็นการแสดงออกว่าพระแม่เนี่ยได้เสียเลือดเสียเนื้อให้กับเจ้าภาพ
เพื่อแลกกับการให้เกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้น สิ่งไหนไม่ดีก็กลายเป็นดีแล้วก็จะเป็นสิริมงคลนะครับ
อุปกรณ์ที่ใช้กรีดลิ้นมันคือกริดนะซึ่งเป็นกริดธรรมดาไม่ได้มีความคมอะไรหรอกเขาว่าอย่างนั้น
นี่อันนี้แหละครับนะฮะตลอดเวลาที่เป็นร่างทรงมาเจ็ดปีครับมีการกรีดลิ้นแบบนี้ตลอด
ตลอดแต่เขาก็บอกว่าเขาไม่เคยบาดเจ็บนะฮะทีนี้นอกเหนือจากนี้เนี่ยเราได้พูดคุยกันกับลูกศิษย์ของอาจารย์ทอย
บอกว่าเป็นลูกศิษย์อาจารย์มาปีกว่าแม้จะพบเจอกันโดยบังเอิญแต่ว่าสิ่งที่ถูกทักมันตรงกับเรื่องจริงก็เลยศรัทธา
หลังจากนั้นก็เลยมาหาอาจารย์ที่ตำหนักแล้วก็ลองทำเสน่ห์เสริมดวงปรากฏว่าชีวิตก็ดีขึ้น
ค้าขายดีขึ้นก็เลยศรัทธามากหลังจากที่มีคนเอาคลิปไปลงไม่ได้เสื่อมศรัทธาลง
แต่เรื่องแบบนี้ย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอย่าลอกเลียนแบบอย่าทำตาม